นี่

กำนะฮะรสเนื้อวัวมีกลิ่นหอม คงความอร่อย
บอกได้ว่าเป็นของที่น้องหมาเนี่ยน้องสุนัขของเราโปรดปรานมาก

ใช่สิครับ หัวแม่ชอบแบบนี้

ของผมสติ๊กไก่ครับผม

บอกมิวอี มิกกี้ มิลกี้

นี่มีกลิ่นหอมหวานที่มาจากนมนะฮะ
ผลิตจากเนื้อไก่แท้ๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพง

คุณแม่ตั๊กในฐานะคนที่มีน้องหมาเยอะที่บ้าน
น่าจะเคยซื้อแล้วล่ะอย่างใดอย่างหนึ่ง

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
มีสุนัขกี่ตัวฮะ ไม่นับสามี สามค่ะนับผัวด้วยไหมล่ะ
นะแอร์เคยเลี้ยงสุนัขบ้างไหม เลี้ยงอยู่พี่เป๊ก

บายเลยข้อนี้ คือ แอนซื้อสามอย่างไหม
ทานประจำมื้อได้เลย แต่อันนู้นเหมือนของทานเล่น

ปกติเราซื้อแบบสามห่อร้อยอะไรอย่างเงี้ย

งั้นบอกเลยว่าราคาที่เอามานะคะคุณผู้ชม

และราคาณปัจจุบันวันถ่ายรายการนะคะ

อันนี้ เป็นฮอทดอกบาร์นะ อันนี้ไม่แน่ใจ

รสนมนะเจ็ดสิบกรัม

แต่ว่าไม่แน่ใจเรา เราใช้ตัวช่วยได้จ้ะ ใช้ตัวช่วยไหม
อะถ้าข้อนี้อยากใช้ตัวช่วยใช้ได้เลยค่ะ

ระหว่างตอบได้สองครั้งหรือให้เป๊กตัดข้อที่แพงออกให้
แอว่าข้อที่แพงอะเรามั่นใจว่าเป็นอันนี้อยู่แล้วไหมแม่

เอาล่ะงั้นขอใช้ตัวช่วยนะคะ
เดี๋ยวเป๊กจะให้คุณตอบได้สองครั้ง

สติ๊กไก่รสมิลกี้เจ็ดสิบกรัมสี่สิบ
ต้องแพงกว่าสามสิบเก้าบาทค่ะ
นี่คือสินค้าที่น้องแอร์และคุณแม่ตั๊กไม่ได้เลือกค่ะ
ราคาต้องแพงกว่า สามสิบเก้า บาท จะแพงกว่าหรือไม่ มา
บ สี่แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

นี่ก็ต้องแพงกว่า ค่ะ ราคาอยู่ ที่ อย่าลูก

อาหารสุนัขเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
คุณแม่ตั๊กถ้าไม่ใช้ตัวช่วยคิดว่าจะเลือกอันไหน
ตอนแรกอาจจะเลือกอันนี้แต่ แม่ แม่ตั๊กเหมือนจะเลือกอันนู้นเนาะ จะ เลือกตับ เอออะไรเงี้ย
ไม่อันนี้ก็นี่แหละเออแต่ว่าอีสติ๊กยังไม่ใช่เนาะเนาะแอน

เสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วยแต่ว่าก็คุ้มค่าเหลือเกินนะคะ

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ
เป็นซอสปรุงรสชนิดซอง นะคะต่างยี่ห้อต่างสไตล์
สำหรับอันแรกค่ะเป็นเครื่องปรุงแบบซองนะคะ
เครื่องปรุงพริกน้ำตาลแพ็คห้าสิบซองนะคะ
เครื่องปรุงรสชนิดซองพริกและน้ำตาลใช้งานง่ายสะดวกมาก
อันที่สองค่ะหอยนางรมน้ำปลาพริกค่ะแพ็คห้าสิบซองค่ะ
น้ำปลาพริกแบบซองใช้งานง่ายเหมาะกับร้านอาหาร
ประเภทข้าวกล่องหรืออะไรแบบนี้นะคะ
สามารถเทคเอาเวย์พร้อมซอสตัวนี้ได้
ส่วนตัวที่สามค่ะเป็นโรซ่าซอสมะเขือเทศค่ะ

ซอสมะเขือเทศโรซ่าทานกับอะไรก็อร่อยค่ะ
เอาละค่ะเครื่องปรุงรสแบบซองทั้งสามชนิดนี้
เป็นคำถามข้อที่หกของคุณแม่ตั๊กและน้องแอร์นะคะ
คำถามข้อที่หกนี้ค่ะมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ถามเลยค่ะว่าเครื่องปรุงรสแบบซองทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็คุณแม่ตั๊กทุกคน
น่าจะเคยใช้เคยกินมาหมดแล้วล่ะ
แหมพวกเราอยู่แบบแบบกับกองถ่ายนะ
อันนี้ของไร่ทิพย์นะคะพริกแล้วก็น้ำตาล

ใช่อันนี้ก็ในนี้มีห้าสิบซองเหมือนกัน

เทศแต่นั้นร้อยซองอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบ

แต่ว่ามาถึงร้อยสองแม่ ใช่

ปลูกเองได้ไงเพราะที่บ้านเขาสอยมะเขือเทศนะ
ตัวเตี้ยมาก โหลูก ใส่
กินนะแม่ น่าค่ะ
สั้นนะคะอะ เหลือสองอันนี้แหละ

นอกจากยูปลูกมะเขือเทศแล้วยูปลูกอะไรอีก

เดี๋ยวนะมันมีอะไรปลูกได้มั้งน้ำตาลอยู่ปลูกอ้อย

ลองทำเสียงอ้อยแบบเซ็กซี่น้องแอร์
ให้แม่สอนได้ไหมแม่ เออ แม่หมอนรองกระดูกเคลื่อนเหรอคะแม่ แม่เสียงเหมือนแบบใครขับรถทับขา อันอะก็มีสองอันนี้แหละ เนาะ อันนี้ แพงเมื่อข้อเมื่อ

น้ำปลาน่ะ น้ำป่ ลาแพ ใช

ว่าเครื่องปรุงรสแบบซองทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

ซอสมะเขือเทศจากโลซ่า

เพราะมันต้องร้อยซองอะมันแพงกว่าอยู่แล้ว ราคาอยู่ที่
เจ็ดสิบแปดบาทเกือบบาทนะ

ตั้งร้อยซองอะเจ็ดสิบแปดบาท

จริงปะ เนี่ย ทำไมหน้า คุณดูเปลี่ยนสีต้อง ถูกกว่านี้ แน่นอน
ไม่พี่เป๊กกี้ เขาร้อยทำไม

น้ำปลาพริกห้าสิบซองยี่ห้อหอยนางรม

ท คุณแม่ไหนคุณแม่บอกว่าน้ำปลาพริกน่าจะแพง แม่

พริกและน้ำตาลห้าสิบซองนะคะจากไร่ทิพย์จะต้องถูกกว่าสามสิบแปดบาท
ถ้าแพงกว่าสามสิบแปดบาทแม่ตั๊กเงินที่สะสมมา

ห้าสิบซองเขาอาจจะขายในสามซองบาทก็ได้ลูก

เออนี่๓ซองนี่๓ซองนี่อ่ะบาทหนึ่งอะไรอย่างนี้ล่ะ
ตอนนี้ลิ้นเป็นระวิงมือเป็นระวิง
พริกน้ำตาลห้าสิบซองจากไร่ทิพย์จะต้องถูกกว่าสามสิบแปดบาท

สามสิบ บาทสามสิบ บาท ถูก กว่า ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

เก่งมากผ่านมาได้แบบนี้ค่ะ
ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สามหมื่นห้าพัน
เก่งจริงเลยนะคะสำหรับคู่หูนักช็อปคู่นี้นะคะ
ถามก่อนเลยพี่ตั๊กตอนนี้เหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วย

สะสมมาแล้ว สามหมื่นห้าพัน บาท

ต่อไปเป็นข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดอีกสองข้อ
อีกสองข้อมีสิทธิ์คว้าเงินแสนตอนนี้เหนื่อยหรือยัง
พี่จะหนึ่งไม่ได้ทำอะไรนี่ อยากพักผ่อนไหม
อยากพักผ่อนไหมถ้าอยากพักผ่อนมีวิถีทางให้เลือก

ถ้าอยากหยุดตอนนี้หยุดได้เลย

จะให้เงินที่สะสมมาครึ่งหนึ่ง
จาก สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะเป๊กจะให้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

แต่ถ้าไปต่อเงินห้าหมื่นรออยู่
ไม่เอาสิเราต้องไปต่อเรามีตัวช่วย
จะถามเป็นทางการค่ะว่าคุณทั้งคู่จะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
หนูจะถามเป็นทางการเป็นบ้านโป่งอะไรได้หมดเลยลูก
บ้านโป่งนี่ยังไม่ถึงกาญนะถึงแค่ราชบุรี
หยุดเหรอคนเราผู้หญิงอย่างเรา

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ถามเลยค่ะว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
อืม

บอกเขาด้วยนะอย่ามีผลกระทบกับพวกค่าตัวพวกเรานะ

ไม่เกี่ยว ฮะ อะไรนะ นะ วันนี้พวกเราเหงื่อแตกกันอีกแล้ว

โอ้แล้วตัวช่วย

ตัวช่วยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวช่วยยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ฮะ
อไม่เหมือนคู่ลูกน้าหรอก

เฮ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีดีให้ดูอาจัดไปดูดูให้ดีอะ
ใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู

สวัสดี ครับ อารมณ์ดีอีกแล้ว

มีเรื่องอะไรอะนะ

หลายวัน ชอบจริงๆดูไลฟ์สด

นี่ ผมมีของมาโชว์ อะไรอะ

ไหนก็ดู ใครอะ เนี่ย
แอร์มาดูผัวแม่ไลฟ์สด
เอาล่ะสิครับเกมของเราต้องหยุดก่อน
เพราะแก๊งป่วนผู้เข้าแข่งขันและพิธีกร
มาดูสามีคุณตั๊กไลฟ์สด
เราก็ต้องรอพวกเขาเช่นกัน
แต่ช่วงหน้าความฮาบังเกิดแน่นอน
พักกันสักครู่ครับ